เชือดนิ่มๆตอบเบาๆแบบผู้ดีผู้ดีสำหรับชาวเน็ตที่ไปวิพากษ์วิจารณ์ลูกสาวของเธอค่ะ
คุณผู้ชมค่ะต้องพูดเลยว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง
จุดที่วิพากษ์วิจารณ์ชาวบ้านชาวช่องเขาจนแบบว่า
มันถึงจุดที่คำว่าไร้มารยาทไปแล้วเนี่ย
มันไม่แคร์อะไรกันแล้วใช่ไหมสมัยนี้
ล่าสุดค่ะครอบครัวเตชะนรงค์เขาก็ต้องมาเจอกับนักเลงคีย์บอร์ด
โพสต์ข้อความวิพากษ์วิจารณ์หน้าตาลูกสาวตัวน้อยน้องปีใหม่นี่แหละ
ด้วยถ้อยคำที่หยาบคายจนคุณแม่นางเอกหน้าหวานแอปทักษะอ่อน
ต้องโพสต์ข้อความตอบกลับแบบนิ่มนวล
แต่ว่าฟังแล้วชวนสะอึกนะ
เขาบอกว่าขอบคุณคำวิจารณ์ที่ช่วยเตือนให้แอฟคิดว่า
เลี้ยงลูกยังไงดีเพื่อให้ลูกเนี่ยเตรียมรับคำวิจารณ์ไร้สาระ

แต่ก็ไม่คิดนะว่าจะโดนตั้งแต่หนึ่งขวบ
ขอบคุณพี่ป้าน้าอาที่เอ็นดูปีใหม่และเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ
สุดท้ายค่ะคุณจุดขอเชิญรับยาที่เด็กหญิงปีใหม่ค่ะ

คือเสียงหัวเราะและพลังคิดบวกจากเด็กคนนี้

หายจากอาการใจร้ายเพราะความสุขของคุณ
เพราะความสุขของคุณนะคะก็คือความสุขของคุณปี
เขาเรียกลูกงั้นความสุขของคุณปีเนี่ยคือการทำให้คนอื่นมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ

เจ็บก็ตอบแบบผู้ดีผู้ดีไม่ต้องไปด่าคำหยาบสวนกลับไม่ต้อง
คุณหายจากอาการใจร้ายจากเสียงหัวเราะของคุณปี
แล้วก็ก่อนที่ชาวเน็ตบางคนจะเข้าใจผิดคิดว่าเธอห้ามคนวิจารณ์
จริงเนี่ยสาวแอปไม่ได้ถึงขนาดว่าเออลูกเธอเนี่ยว่าไม่ได้นะ
วิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ที่ต้องมันน่าโมโหอะ
ใช้คำคุณผู้ชมต้องบอกว่าดิฉันขออ่านให้แบบนี้
หน้าเฮี่ยมมากตัดมอม้าออกเอาเองนี่วิจารณ์น้องนะ
เออแรงขนาดนี้เลยแอปก็เลยบอกว่าขออนุญาตชี้แจงนะคะ
หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าแอปไม่พอใจเพียงเพราะว่า
มีคนมาว่าลูกสาวไม่น่ารักซึ่งเรื่องนี้ผิดประเด็นค่ะ
ไม่น่ารักเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลแอปเข้าใจพร้อมกับรับฟัง
แต่คือประเด็นเนี่ยไม่สมควรใช้คำหยาบคายว่าคนอื่นค่ะ
คุณผู้ชมก็ส่องกันเอาเองแล้วกันนะคะเราก็พยายามขึ้นเท่าที่ขึ้นได้
ในฐานะแม่ก็ขอแค่ให้ลูกเป็นเด็กดีเป็นที่รัก
แม่คนนี้ก็ภูมิใจจะรักและปกป้องลูกตลอดไปอันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเม้นนี้แหละ อ่า
กล้องเราก็อย่าเพิ่งรีบแพนไปกลับมาอันนี้ก่อน
หน้านั่นแหละหน้าเฮี่ยมมากไปตัดมอม้าออกกันเอาเอง
ซึ่งการเชื่อดนิ่มนี่เองก็ทำให้เหล่าฟอลลอเวอร์ตบมือให้รัวเลยนะคะ
พร้อมกับโพสต์ข้อความให้กำลังใจด้วยให้กำลังใจคุณแอฟ
แล้วก็ชื่นชมความน่ารักน่าชังของน้องปีใหม่แน่นไอจีเลยทีเดียว
ดิฉันไปส่องไอจีลูกสาวเข้ามาหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูออก
น่ารักดีออกใช่คนเราก็แหมดูสิ
จริงจะบอกว่านานาจิตตังเข้าใจความน่ารักแต่ละคนเนี่ย
ระดับความน่ารักมันไม่เท่ากันแต่คุณลองคิดดูแค่คนมาด่าคุณเนี่ยก็เจ็บแล้วนะ
นี่มาด่าลูกเขาแล้วลูกเขาขวบเดียวเท่านั้นเอง
น้องไม่รู้เรื่องนะคุณผู้ชมไปด่าเขาทำไมเออ